สิบเอ็ด

เกิดโศกนาฏกรรมสังหารโหดยกครัวแปดศพ
ภายในบ้านพักของวรยุทธ์สังหลังหรือผู้ใหญ่บัตร
ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลบ้านกลางอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่

เจ้าหน้าที่ตรวจที่เกิดเหตุพบพฤติการคล้ายผู้ใหญ่บัตร
ฆ่ายกครัวแล้วยิงตัวตาย
แต่เมื่อแพทย์ชนสูตรศพผู้ใหญ่บัตร
พบหัวกระสุนฝังร่างสี่นัด

ฆ่าตัวตายหลังยิงครอบครัว
ผู้ต้องสงสัยให้พยานที่รอดชีวิตดู
จึงรู้ว่าสุริฟัฐบ้านนบวงกุลหรือบังฟัฐ
เป็นผู้ต้องสงสัยหมายเลขหนึ่ง
เขามีรถลักษณะเดียวกับที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ
อีกทั้งหลังเกิดเหตุหายตัวไปจากพื้นที่
ชนวนเหตุที่นำมาสู่การสังหารโหด
นำเงินไปถ่ายถอนคืนแต่บังฟัสกลับไม่ยอมคืนโฉนดที่ดินให้
ความขัดแย้งลุกลามบานปลายถึงขั้นขู่ฆ่าล้างโคตรกัน
ตำรวจติดตามแกะรอยคนร้ายจนสามารถจับกลุ่มได้ยกแก๊งแปดคนภายในห้าวัน
ผู้ต้องหาสารภาพบังฟัสเป็นหัวหน้าทีม
วางแผนก่อเหตุด้วยการเรียกลูกน้องที่รับจ้างทำสวนยางพาราหกคน
บอกจะพาไปทวงหนี้เงินกู้สามล้านบาทและจะให้ค่าเหนื่อยคนละ หนึ่งพัน บาท
ก่อนก่อเหตุให้ทุกคนเปลี่ยนชุดเป็นเครื่องแบบลายพราง
เพื่อสะดวกในการเดินทางผ่านด่านตรวจให้ลูกน้องเรียกตัวเองว่าผู้พัน
ขณะที่ลูกน้องเรียกกันว่าจ่าและผู้กอง
บังฟัสหวังฆ่าล้างแค้นเพียงผู้ใหญ่บัตรกับเมียที่มีชื่อเป็นเจ้าของโฉนดที่ดินเท่านั้น
สวมหมวกไอ้โม่งคลุมหน้าป้องกันไม่ให้คนในบ้านจำได้
แต่ผิดแผนเมื่อบุกเข้าไปในบ้านกลับไม่พบเป้าหมาย
ต้องรออยู่นานจนพยานจำหน้าลูกน้องได้หมด
ไม่เพียงเท่านั้นเมื่อผู้ใหญ่บัตรมาถึงขณะล็อกตัว
ผู้ใหญ่บัตรเอ่ยชื่อโทริเป็นฉายาของบังฟัสสมัยเป็นนักมวย
ใช้ชื่อโทริจรวดเล็กศักดิ์พรน้อย
บังฟัสรู้ทันทีว่าผู้ใหญ่บัตรจำเสียงได้
จึงตัดสินใจใช้ปืนจุดสามแปดของผู้ใหญ่บัตร
ฆ่าปิดปากทั้งหมดโดยลั่นไกทีละคนทั้งสิบเอ็ดคนอย่างโหดเยี่ยม
ในจำนวนนี้เป็นเด็กหญิงวัยสามขวบแปดขวบและสิบสองปี
มีผู้รอดชีวิตสามคน
ระหว่างนั้นลูกน้องบังฟัสขังผู้ใหญ่บัตรไว้ในรถ
บังคับให้เซ็นโอนรถยาริสและให้โทรไปยืมเงินเพื่อนห้าแสนบาท
จากนั้นคุมตัวผู้ใหญ่บัตรเข้ามาในบ้านแล้วกระหน่ำยิงสี่นัด
จัดฉากให้เหมือนผู้ใหญ่บาทฆ่ายกครัว
หลังก่อเหตุบังฟัสกับพวกจึงหลบหนี
พร้อมเอาฮาร์ดดิสก์กล้องวงจรปิดและรถยาริสของผู้ใหญ่บัตรไปเผาอำพรางที่จังหวัดพังงา
ก่อนไปกบดานที่จังหวัดภูเก็ตกระทั่งถูกจับกุม
คดีนี้ศาลดีกาพิพากษายืนตามศาลอุทธรณ์ลงโทษประหารชีวิตบังฟัสกับพวกรวมเจ็ดคน
ส่วนเมียบังฟัสยืนโทษจำคุกสิบสองเดือนเพราะไม่มีส่วนรู้เห็นลงมือฆ่า
ล่าสุดพ้นโทษแล้ว